ดูความคืบหน้ากรณีที่มีการทำโทษ พลทหารจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดวันนี้นะคะพบทบบอกว่าได้มีการสั่งย้ายทั้งผู้พัน
แล้วก็ผู้กองออกจากหน่วยแล้วนะคะขณะที่วันนี้ค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ก็จะไม่ปกป้องคนผิดในทางวินัยก็จะลงโทษสถานหนัก
ส่วนคดีอาญาก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
วันนี้ก็ออกมากล่าวถึงกรณีการเสียชีวิตของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัด
สังกัดกองพันธหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองว่า
ผู้บัญชาการทุกระดับก็พยายามที่จะไม่ให้เกิดเรื่องเหล่านี้
แต่ก็ยังเกิดขึ้นเป็นระยะระยะซึ่งก็ได้มีการเน้นย้ำ
ไปกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงให้ดูแลตามระดับชั้นเบื้องต้น
เมื่อมีเรื่องเกิดขึ้นผู้บัญชาการทหารบกก็ได้สั่งลงโทษ
โดยมีการสั่งขังทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ส่วนคดีอาญาก็ให้ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ขณะที่ทางวินัยได้มอบหมายให้คณะกรรมการดำเนินการไป
ยืนยันว่าทั้งหมดจะโดนลงโทษในสถานหนักค่ะ
ก็ให้ไปตรวจสอบนะคะว่าเป็นโรคจิต
ธีรชัยนาควานิชบอกว่าได้สั่งให้ย้ายพันโทสมคิด
คงแข็งผู้บังคับการกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสอง
และนายทหารยศร้อยเอกออกจากหน่วยแล้วนะคะ
เพราะถือว่าเป็นผู้ที่ต้องร่วมรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในส่วนของทหารหกนายที่กระทำความผิดนั้น
ยืนยันว่าจะไม่ปกป้องแล้วก็จะเอาผิดทางวินัยและอาญาขั้นสูงสุด
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในกองทัพก็มีกำลังพลร่วมสองแสนนาย
แต่มีทหารที่ไม่อยู่ในระเบียบวินัยแค่ไม่กี่คน
จึงไม่ต้องการให้สังคมเหมารวมว่าทหารนั้นไม่ดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพิ่มเติมได้นะคะในแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ